สวัสดีครับ ห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศในเช้า
วันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เมืองไทยของเรานั้นคงต้องเตรียมรับมือกับอากาศที่จะ
หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าล่าสุดจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนถือว่ากำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
ครั้งนี้จะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
สิ่งที่เกิดขึ้นครับในบริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนในพื้นที่ตอนกลางของประเทศอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
มาดูอุณหภูมิวันนี้กันนะครับจากการคำนวณเนี่ยนะครับ
ว่าต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียตในเช้าวันนี้
ในช่วงบ่ายครับอุณหภูมิไม่ร้อนมากครับภาคกลางสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
แต่ถ้าหากเราคำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้อยากให้ผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินดีๆนะครับ
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับสีฟ้าคืออากาศหนาวจัด
พบว่าพรุ่งนี้มีสิทธิ์ที่จะต่ำลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยพื้นที่อากาศหนาวปกกลุ่มทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ศุกร์เสาร์นี้มีลุ้นนะครับว่าอุณหภูมิอาจจะลดต่ำลงเป็นเลขตัวเดียวในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ยังไงใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวใครจะไปท่องเที่ยวคงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสภาพอากาศในวันนี้
ก็คาดการณ์ว่าอากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับใครที่จะไปร่วมพิธี
วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนสลับกับแสงแดด
อาจจะแรงหน่อยนะครับในช่วงบ่าย

นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามได้
ติดตามสภาพอากาศทั่วไทยในแต่ละพื้นที่

ตอนนี้ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ